หาได้ไหมล่ะพี่ ได้เพราะเราจะโซ่หนึ่งแน่
ทั้งผีบ่ทันได้เลยแหม่โอ้หาเบื่อแน่เด้อ
คุณณัฐพลเพิ่นอยากได้ ให้เพิ่นหลายๆ
สวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบ
ก่อนที่จะออกไปทำงานกันแล้วนะคะ
ตรวจสอบสภาพอากาศกันแบบนี้เป็นประจำทุกวันค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะคะ
ฝนเมื่อวานนี้อาจจะตกบ้างบางพื้นที่นะคะ
แต่วันนี้ดูแนวโน้มเหมือนกับจะตกมากกว่าเมื่อวาน
แต่ตกเป็นแห่งแห่งค่ะที่ไหนกันบ้างดูข้อมูลกันจากแผนที่
อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
ตอนนี้เมฆอาจจะมีการปกคลุมอยู่บริเวณภาคเหนือ
แถบจังหวัดแม่ห้องศรเชียงใหม่นะคะรวมไปถึงไล่ลงมาแถบแนวตะวันตก
ส่วนอากาศโดยรวมวันนี้นะคะแถบอีสานตอนบนอีสานที่ติดกับลาวนี้
ก็ยังคงมีอากาศหนาวเย็นเพราะว่าเส้นพันสิบสี่ปกคลุมอยู่
ส่วนพื้นที่ตอนล่างก็จะมีลมแรงด้วยนะคะก็อาจทำให้เกิดทั้งคลื่น
เป็นช่วงเวลาเลยค่ะจะทำให้เราได้พอคาดการณ์และวางแผนได้
เวลาตั้งแต่เช้านะคะไล่มาเรื่อยจนถึงประมาณสักช่วงบ่ายสอง
จะเห็นว่าจากฟ้าฟ้าเนี่ยเพิ่มขึ้น
เป็นสีเหลืองเหลืองเขียวแปลว่าฝนค่อนข้างหนัก
แต่ว่าจะเป็นตกในช่วงเวลาสั้นนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็สลายหายไปจะเน้นหนักเฉพาะภาคใต้ตอนบนนะคะ
ส่วนภาคเหนือแล้วก็แถวแนวตะวันตกเนี่ยอาจจะมีเล็กน้อย
ก็จะมีเฉียดครึ้มบ้างเท่านั้นเองค่ะ

วันนี้ยังคงเตือนกันเพราะว่าตลอดตั้งแต่จนถึงวันนี้นะคะไป
จนถึงสักวันที่ยี่สิบคลื่นภาคใต้ก็จะสูงหน่อย
โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยและภาคใต้ตอนล่างแถบจังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไป
ถ้าเป็นสีน้ำเงินเข้มม่วงเข้มเนี่ยคลื่นสูงราวสักสองเมตรนะคะ
เพราะฉะนั้นระมัดระวังกันให้ดีภาพนี้คือช่วงประมาณวันพรุ่งนี้
สิบเก้า กุมภาพันธ์นั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะ
อยากจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของผลผลิตของชาวบ้านหน่อยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้มะม่วงราคาตกต่ำเหลือเกินค่ะ
คุณผู้ชมทำให้เขาเดือดร้อนกันเกิดจากอะไร
ก็เกิดจากปัญหาน้ำเข็มนั้นรุกล้ำในพื้นที่นั่นเองค่ะ
สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปราคาผลไม้ก็เปลี่ยนแปลงด้วยเช่นเดียวกัน
แต่ว่ามีเสียงร้องเรียนโอดครวนมาจากชาวสวนมะม่วงที่อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
บอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยรัฐบาลช่วยด้วย
มะม่วงมันฟ้าลั่นราคาตกต่ำมากค่ะหน้าสวนอยู่ที่กิโลกรัมละห้าถึงหกบาท
ส่วนชาวสวนมะม่วงเนี่ยก็ต้องหาวิธีนะคะในการกัดฟันเก็บไปขายก่อน
เพราะว่าผลผลิตตอนนี้แก่จัดแล้วรายได้เนี่ยเรียกว่าไม่พอที่จะจ่ายค่าแรงคนงานเลยค่ะ
ถ้าหากว่ามีหน่วยงานไหนพอจะช่วยได้หรือมีผู้ประกอบการรายใดพอจะยื่นมือมาช่วยรับซื้อก็คงจะดีขึ้น
ตอนนี้เนี่ยขายไม่ออกเลยต้องขนเอาไปเลี้ยงลิงวันละห้าถึงหกร้อยกิโลกรัมเป็นประจำ
ก็ต้องบรรเทาเบาบางทำให้ตัวเองเจ็บให้น้อยที่สุดไปก่อนนะคะ
จากปัญหาของเกษตรกรที่สมุทรสาครค่ะเราไปดูพื้นที่สีเหลืองอร่ามนี้
ก็คือทุ่งป่อเทืองนะคะกว้างไกลสุดลูกหูลูกตาค่ะ
อยู่ที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นหลังจากหมดฤดูธรรมนา
เกษตรกรก็ปรับเปลี่ยนพื้นที่มาปลูกปอเทืองแทนที่จะปล่อยนาให้ทิ้งร้าง
ช่วงนี้ปอเทืองก็ออกดอกกันแบบบานสะพรั่งนะคะ
บนพื้นที่กว่าเจ็ดร้อยไร่ค่ะ
เดี๋ยวเดือนเมษายนก็จะสามารถเก็บเกี่ยวไปขายได้แล้วค่ะ
แต่ช่วงนี้ใครที่ขับรถผ่านไปผ่านมาเห็นแล้วก็อดใจไม่ไหว
ลงไปถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันแทบทุกรายเลยนะคะ
คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้หลายพื้นที่มีฝนนะคะ
ก็เป็นโอกาสดีในการที่จะกักเก็บน้ำ
แต่ว่าบางพื้นที่นั้นก็เรียกว่าประสบปัญหาภัยแรง
น้ำเข็มอาจจะลุกล้ำทำให้พื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหายนะคะ
การที่จะต้องเตรียมพร้อมรับมือเป็นสิ่งสำคัญค่ะ
ข่าวดีคือว่าหน้าร้อนปีนี้ฝนจะมาไวกันด้วยนะคะ
เอาเป็นว่าสู้กันต่อไปไม่ว่าสภาพอากาศจะเป็นอย่างไร
ดิฉันไปช่วยเพื่อนหาแมงดาก่อนแล้วกันนะคะคุณผู้ชม
ตรงนั้นไฟทำไมสว่างจัง

คุณชิสาถ้าได้แมงดาผมขอตัวผู้นะ
มันหอมหอมกว่าตัวเมียเวลาเอามาทำอาหาร